นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์
ก็เป็นผู้นำประเทศชาติสุดท้าย
ที่ได้รับเชิญให้ไปเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการ
ก่อนที่ประธานธิบดีบารักษ์โอบามา
หมดวาระในต้นปีหน้า
ซึ่งในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่เพิ่งผ่านพ้นไป
ก็ได้รับความสนใจจากสื่อหลายแขนงนะครับ
แต่ว่าไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ผู้นำทั้งสองครับ
แต่ว่ากลับไปอยู่ที่การแต่งตัวแล้วก็เครื่องประดับ
ของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของทั้งสองประเทศ
โดยเฉพาะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสิงคโปร์
ที่ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมาก
ถึงแม้จะเป็นประเทศที่ร่ำรวย
แต่ก็เลือกใช้ของที่เรียบง่าย
ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในประเทศครับ

นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ที่ผ่านมา
นอกจากจะได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติ
เนื่องจากเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปี
ที่สหรัฐอเมริกาได้ต้อนรับผู้นำสิงค

รวมทั้งยังเป็นงานเลี้ยงรับผู้นำจากต่างชาติ

นายบารักษ์โอบามาผู้นำสหรัฐแล้ว
ความน่าสนใจของงานนี้ยังอยู่ที่การ

โดยนางมิเชลโอบามาได้รับการยกย่องจากสื่อหลายแขนง
การแต่งกายของเธอยังคงสง่างามและมีสไตล์ตามแบบฉบับของเธอ
โดยในพิธีต้อนรับผู้นำสิงคโปร์และภรรยา

มิเชลแต่งกายด้วยชุดลูกไม้สีเหลืองสดใส
เพื่อสื่อถึงคำว่ามิตรภาพตามธีมของงานเลี้ยง
ก่อนที่จะสร้างเสียงฮือฮามากขึ้นไปอีก
หลังจากที่เธอเปลี่ยนเป็นชุดราตรียาวสีขาวงาช้าง

ได้ใส่ไปในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ในปีนี้ด้วย
โดยนางมิเชลสวมเครื่องประดับเพียงเล็กน้อย
เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้แก่ชุดเกาะอก

ซึ่งถือเป็นการส่งท้ายการออกงานระดับประเทศ
ในฐานะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งได้อย่างงดงาม
ฝากฝั่งของนางโฮชิงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสิงคโปร์
มาในชุดลายดอกไม้สีดำสลับเงิน
ในพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการในช่วงกลางวัน

ก็จะไม่เห็นความโดดเด่นใดกับการแต่งกายของเธอ
เหลือไปเห็นกระเป๋าที่เธอถืออยู่ว่า
ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังแต่อย่างใด
ซึ่งทันทีที่ภาพนี้ถูกแชร์กันออกไปในสังคมออนไลน์
ก็มีสายสืบโซเชียลไปหาข้อมูลมาได้ว่า
กระเป๋าลายไดโนเสาร์สีน้ำเงินที่เธอถือไปทำเนียบขาวนั้น
มีราคาเพียงแค่ประมาณ สี่ร้อย บาทเท่านั้น
แถมยังเป็นฝีมือออกแบบของเด็กออทิสติก
วัยเพียง สิบเก้า ปี ในโรงเรียนปาดไลท์ในสิงคโปร์
ซึ่งเธอให้การสนับสนุนอยู่
โดยสินค้าของโรงเรียนแห่งนี้จะถูกส่งขาย
เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือเด็กพิการออทิสติก
งานนี้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสิงคโปร์
ได้ใจชาวสิงคโปร์ไปเต็ม
เพราะเป็นการแสดงออกถึงความติดดิน
และยังช่วยโปรโมทสินค้าของทางโรงเรียนอีกด้วย
โดยหลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกไป
ปรากฏว่ากระเป๋าลายไดโนเสาร์นี้
สามารถขายได้ถึง สองร้อย ใบในวันเดียวจนขาดตลาด
ทั้งที่ตามปกติแล้วต้องใช้เวลากว่า สี่ เดือน
ถึงจะขายกระเป๋าได้ยอดเท่านี้
สร้างความปราบปลื้มใจให้แก่เจ้าของผลงาน
รวมทั้งครอบครัวที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
ให้ความสำคัญแก่พวกเขา
แต่งตัวอะไรเป็นพิเศษ เธอเลือกสวมชุดแดงประกายทอง
ยาวทั้งตัวพร้อมด้วยเครื่องประดับกระเป๋าสีทอง
และผ้าพันไหล่สีแดงประกายทองเคียงคู่กับนายลีเซียนลุง

เช่นเดียวกับประธานาธิบดีบารักษ์โอบามา
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน